แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วย

รุมทำร้ายกันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม

ใช่ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลชลบุรีทีนี้ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มแรกเนี่ยเขาไปทำร้ายร่างกายคุณตาอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีแล้วแหละแต่ทีนี้กลุ่มหลานของคุณตาไม่พอใจ ยกพวกไปรุมทำร้าย ค่ะอืม
ซึ่งมีคลิปคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ได้ไปดูกันค่ะ
นี่เป็นคลิปซึ่งเกิดขึ้นในโรงพยาบาลชัดเจนว่าบริเวณรอบ
นี่เป็นโรงพยาบาลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
แล้วก็มีคนไข้คนอื่นยังรอให้หมอตรวจอยู่ด้วย
หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลชนบุรี
คำถามคือคุณละอายใจบ้างไหม
กรณีแรกคุณไปทำร้ายร่างกายคุณตาวัยเก้าสิบปีสาหัส
คำถามที่สองคือคุณมาทะเลาวิวาสในโรงพยาบาล
ซึ่งเขามีคนเจ็บคนป่วยพร้อมที่จะคอยได้รับบริการอยู่
ใช่และเกิดขึ้นคือที่โรงพยาบาลทุกคนก็แตกตื่น
ทุกคนก็ตกใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็แอบอยู่นะ
อยู่ด้านหลังเห็นไหมคะผุบเข้าผลุบออกแบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
คนที่ถูกรุมทำร้ายมีคนเดียวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ย
ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยถูกรุมอยู่คนเดียวเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่า
เป็นเหตุทะเลาวิวาสระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่ม
เกิดขึ้นอยู่ในซอยทานทิพย์หมู่ที่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ก็คือเริ่มจากในเป่งอายุเก้าสิบกว่าปีแล้ว
เปิดห้องแถวให้วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาเช่า
แต่ทีนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้ค้างค่าเช่าของคุณตา
ผ่อนผันมาหลายรอบอันนี้คุณตาเป่งนะคะ

วันเกิดเหตุการณ์ก็คือตาเป่งเนี่ย
เดินไปทวงค่าไฟฟ้าของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

และกลุ่มนี้เขากำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่หน้าห้องแถวเลย

ใช่ค่ะรุมทำร้ายคุณตาก่อนเนี่ยนะคะ
คุณตามีบาดแผลตามร่างกาย

ทำให้คุณตามีแผลเวอะหวะหลายแห่ง
ไม่พอเท่านั้นเอาหินทุบคุณตาซ้ำ
จนคุณตาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้มาถึงหูลูกหลานของคุณตาเป่งบ้าง
ไม่พอใจค่ะพากันยกพวกมาหลายคน
ตอนแรกมารุมตีกันก่อนที่บริเวณหน้าห้องเช่าก่อน
มีการคว่างปลาขวดใส่กลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็ใช้ขวดตีกันรุมชกต่อยกัน
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มก็ได้รับบาดเจ็บแหละ
และทีนี้กลุ่มซึ่งเป็นคนเช่าเขาบาดเจ็บมากกว่า
เขาถูกส่งตัวโดยหน่วยกู้ภัยไปที่โรงพยาบาล

ไม่จบนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกหลานของคุณตาตามไปอีกค่ะ
เพราะว่ายังไม่พอใจยังไม่สาแก่ใจนะคะ
ตามไปที่โรงพยาบาลไปทำร้ายคืนอีกสักหนึ่งรอบ
แต่ทีนี้ถูกถ่ายคลิปเอาไว้ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

แต่ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ก็คือคนที่ถูกรุมทำร้ายหนึ่งคนเนี่ย

ปรากฏว่ามาทราบที่หลังไม่ใช่คู่กรณีเลย

เป็นคนที่ขับรถเอาคู่กรณีที่บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาลเท่านั้น

แต่อย่างใดไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองคนนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
ทีนี้เรื่องของคดีพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์

คดีแรกคือทำร้ายร่างกายในจุดที่เกิดเหตุ

หมายจับทีนี้แหละจะให้ทางตำรวจจับตัวมาให้ได้ค่ะ
เอาล่ะตำรวจบอกว่าออกสองข้อหากันก่อนใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าไปสืบแล้วก็ระหว่างที่คุณไปทุบตี
แล้วก็กระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้
ผู้ป่วยตายเนี่ยคุณโดนอีกหนึ่งข้อหานะคะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คลิปค่อนข้างชัดเจนนะคะเห็นหน้าเห็นตาชัดเจน
ถ้าเป็นตัวเองนะคะและยังเป็นเยาวชนอยู่
บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ให้พาไปมอบตัวเนอะ